มีคำยืนยันจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับว่า
จำเป็นที่สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่จะต้องมีตัวแทนของเหล่าทัพด้วย
ขณะที่การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐมนูล
นอกสถานที่ตลอดทั้งวันนะครับ
ก็ยังไม่ได้มีการพิจารณาประเด็นใหม่
เป็นเพียงการทบทวนสิ่งที่จะนำมาใส่ในบทเฉพาะการเท่านั้น
โดยนายมีชัยรุชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐมนูล
ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่ายังไม่ได้เริ่มพิจารณาเนื้อหา
ในบทถาวรเพราะว่าต้องทบทวนแล้วก็เขียนสิ่งที่จะใส่

พร้อมเชื่อว่าเนื้อหาที่นำมาใส่ลงไปจะสามารถปลดล็อกปัญหาบ้านเมือง

ขณะเดียวกันได้ส่งข้อสรุปบทเฉพาะการที่กรทปรับแก้
ตามข้อเสนอของแม่น้ำสี่สายไปให้นายวิศนุเครืองาม
รองนายกรัฐมนตรีรับทราบแล้ว พร้อมเหตุผลอธิบายชัดเจน
ขณะที่แก่นำแม่น้ำสี่สายเริ่มจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่า
ผลสรุปของกรทไม่เกี่ยวกับพบกันครึ่งทางเพราะว่าไม่ใช่ต้องการต่อรองอะไร
เพียงแต่อยากขอให้ผู้นำเหล่าทัพนั่งเป็นสวสัญหา หก คนเท่านั้น
วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูลเลยที่เขาเขียน
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ร่างไป แล้วเขาไปทำยังไงที่จะให้เป็นประชาธิปไตยในอนาคตทำไป
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าในช่วงห้าปีในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย
ทั้งคอสชทั้งคอรมอเราก็มีความเห็นว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย
เราน่าจะมีกลไก ที่จะมาแก้ปัญหา ให้ชัดเจน
นะครับว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่เดินไปตามปฏิรูปที่เรานั่นไว้เนี่ย
เราควรจะมีกลไกอะไร
เช่นเดียวกับนายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเรียกร้อง
กรท ทบทวนอีกครั้งในประเด็นที่มาของสวสัญหา
ในช่วงระยะที่เปลี่ยนผ่านที่ไม่กำหนดให้ผู้นำเหล่าทัพเป็นสว
โดยตำแหน่งเพราะว่าอาจจะเป็นปัญหาและยังไม่สามารถตอบโจทย์แม่น้ำสี่สาย
รวมทั้งควรทบทวนการใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว
และการให้พักการเมืองเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี สาม คนด้วยนะครับ
ขณะที่นายวิศนุเครืองามกลับพอใจข้อสรุปของกรทนะครับที่มีความใกล้เคียงกับข้อเสนอที่คสช.
แม้จะให้เหตุผลและน้ำหนักแต่ละข้อแตกต่างกัน
แต่ก็เชื่อว่ากรทได้พยายามทำทุกอย่างดีที่สุดตามความจำเป็นที่คสชได้เสนอไป
ขณะที่ความเห็นของฝ่ายการเมืองทั้งพักประชาธิปัตย์ พรรคเพื่อไทยการที่กกต.
มีมุมมองเดียวกันนะครับว่าข้อสรุปของกรทไม่ได้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง

โดยนายองค์อาจคล้ามภัยบูลรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกว่า
ไม่ใช่เป็นการพบกันครึ่งทางแต่ว่าเป็นการเบี่ยงประเด็น
เพื่อเลี่ยงแรง ปะทะกับ กศช โดยตรง นับว่า เป็นเรื่องที่ดี
โดยยังคงจุดยืนของกรทไว้ระดับหนึ่ง
รวมถึงกรทยังคงเปิดโอกาสให้ผู้นำเหล่าทัพ หก ตำแหน่ง
มาเป็นสวได้เช่นเดิมครับ